ทีนี้คุณผู้ชมค่ะที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
เมื่อวานเป็นวันแรกที่มีการเกณฑ์ทหาร
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกปีคือวัยรุ่นตีกัน
เมื่อวานเนี่ยญาติญาตินอกจากจะไปลุ้นใบดำใบแดง
ลูกหลานจะจับได้ใบดำหรือใบแดง
ต้องลุ้นด้วยนะคะว่าจะมีวัยรุ่นตีกันหรือเปล่า

โอ้โหตีกันไม่ให้เกียรติ
ดาวบนบ่าของพี่ตำรวจเลยนะ
คนอย่างนี้น่าจะเอาไปเป็นทหารไส้เข็ด
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์วัยรุ่นต่างหมู่บ้านกว่าสิบคนนะคะ
ยกพวกตีกันต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ตำรวจทหารหน้าจุดเกณฑ์ทหาร
โดยมีญาติพี่น้องของแต่ละฝ่ายพยายามเข้าไปห้ามปราม
แต่ถามว่าทั้งสองฝ่ายยอมเลิกง่ายไหม

หาจังหวะไล่ตีไล่เตะไล่ต่อยกันเหมือนเดิม
คราวนี้ก็ต้องถึงมือตำรวจแล้วค่ะ
วิ่งไล่ตะครุบตัวชุลมุนวุ่นวายแบบนี้นะคะ
ญาติญาติที่มาลุ้นลูกหลานเขาเกณฑ์ทหารกัน

เพราะไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีมีดมีปืนพกมาด้วยกันหรือเปล่านะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นหัวโจกทั้งสองฝ่ายสำเร็จได้นะคะ
ก็การเกณฑ์ทหารก็ดำเนินต่อไป
คุณผู้ชมคะสำหรับพื้นที่อำเภอประโคนชัย
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่มีการเกณฑ์ทหาร
ก็เลยทำให้วัยรุ่นต่างหมู่บ้านที่เป็นคู่อริกันเนี่ย
เขามาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย

มักจะมีการวิวาดทะเลาะกันทุกปีค่ะ

ปีนี้ต้องเสริมกำลังมาเป็นพิเศษเพื่อดูแลความปลอดภัย
พอเสริมกำลังมาเป็นพิเศษก็ได้ทำงานจริงด้วยนะคะ
สุดท้ายจับกุมได้ลงโทษกันไปตามกฎหมายนะคะ